สัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่ เจ็ด แล้วที่เราอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับ
กับความมันความดุเดือดนะครับจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งณเวทีแห่งนี้ครับ ไฟแรกนี่พลิกเอาชนะมาก็โดนไปก่อนครับโดนไปสน่วมเลยครับแต่ว่าโดนแล้วทนได้เอาหุ้ยเจอเข่าซ้ายแต่ไฟนี้ทนได้หรือเปล่าครับ
เข่าแหลมๆแบบนี้ โอ้โหปล่อยตัวออกมานี่ก็เข้มข้นเลยครับโอ้ยดูครับปีใหม่นี่หลังจากที่เดินครับตอนนี้โดนทั้งเข่าทั้งศอกครับ กลับมาชมภาพช้าๆสวยๆนะครับ ไทยรัฐทีวีทีวีมหาชนช่องสามสิบ
แทงโอ้โหลูกนี้ตัวโกงตัวงอครับ super slow ครับโอ้โหเนื้อย่นเลยครับ
บริเวณ หัวใจพอดีครับ
ยังเดินเข้าหาครับ นักชกรุ่นน้องครับสายฟ้า แข้งขวาสายหลุดเจอขวาครับเนี่ยครับหลุดไม่ได้ครับแต่ว่าแก้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ทันนะ ลากแข้งซ้ายจากการนครับบวกหมัดบวกศอกออกแข้ง
นี่เป็นจังหวะยิงหมัดขวาครับ

ว โอ้โห นี่แหละครับ
มวยเดินแล้วทำได้ดันมาถอย
จังหวะเกี่ยวเกี่ยวแล้วคืนด้วยขวา
รู้สึกว่าเริ่มออกอาการได้ตอนนี้เลยครับ

ขยับเข้าหาครับทางด้านของปริญญา

โอ้นี่ครับแม่ปริญญาครับ
หมัดขวานี่อัดเข้าไป
โอ้โหแต่ว่ายังยิ้มได้ครับธานีเล็ก
บอกว่าโอ้ยลงไปแล้วครับ

โอ้โหนี่ครับเฉียบขาดมากครับ

ปริญญาป่าศักดิ์มวยไทย

เต็มกระโดงคางครับเนี่ยครับหมัดขวา

แล้วก็แม่ทางด้านของเจ้าธานีเล็กนี่

ยักคิ้วหลิวตาให้ปริญญาครับ

ตั้งคอไว้ให้ต่อยขวาครับดูครับ
เนี่ยครับ อัปเปอร์คัตซ้ายไปก่อนครับ

นี่ขนาดเราคนดูไม่ใช่คนโดนนะครับ